เหมือนกับเรื่องของการตากผ้าหน้าฝนเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าตากแล้วในที่ชื้นมันก็จะเกิดเชื้อรา

แต่ยังไงมันก็ต้องซักก็ต้องตาก
วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำค่ะคุณผู้ชมว่า
เราสามารถทำราวตากผ้าได้ง่าย
เอาแบบตากในบ้านก็ได้แห้งได้เหมือนกันนะคะ
ลับที่ว่านั้นเป็นยังไงติดตามพร้อมกันในชิสามาแชร์

แต่ดิฉันไปเจอคลิปหนึ่งน่าสนใจเหมาะกับช่วงหน้าฝนนี้เลยค่ะ

ดัดแปลงฝาครอบพัดลมเก่าเอามาทำเป็นราวตากผ้า
กผ้าในร่มนี่แหละแล้วสามารถตากได้หลายชิ้นด้วย
คลิปที่ที่ฉันจะพูดถึงเนี่ยมียอดวิวกว่าสามล้านกว่าครั้งแล้วนะ

อยากรู้แล้วแล้วก็กดไปดูเลยนะคะคลิปที่ประดิษฐ์ราวตากผ้าค่ะ
ไปดูวิธีการกันหน่อยนะคะ

เอาฝาครอบพัดลมเก่าที่เราไม่ใช้แล้วก็ตามเนี่ยมาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอา

ใช่แล้วก็ตัดดัดให้มันมีมีลวดสองข้างยื่นออกมาแล้วก็ไปครอบใส่กับ

แล้วก็สามารถแขวนเสื้อผ้าได้ตามต้องการ

ก็หมุนได้สิคะ มันจะได้แห้งเหรอ

ถูกไหมลมในบ้านอะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ค่ะ
คือมันก็สามารถหมุนได้แล้วสังเกตว่า
พื้นที่ในการแขวนมันก็อยู่ในวงจำกัด
บอกแบบนี้นะเอาพัดลมที่คุณไม่ได้ใช้แล้วนะ
นี่แบบว่าพังแล้วนะไม่ใช่ว่าเออพัดลมยังดีอยู่
ไปเอาฝาครอบพัดลมที่แบบนี้อยู่เอามา เอาฝาไปไป
ไปทำที่ตากผ้าปรากฏตัวเองนั่งเหงื่อแตก

ลมที่แบบไม่ได้ใช้แล้วหรือพังแล้วนะ
ถูกต้องค่ะก็เป็นการประยุกต์ใช้แหละ
บางทีอาจจะใช้ในเฉพาะกิจเฉพาะโอกาสชั่วคราวก็ได้
แต่ว่าให้เห็นว่าทุกอย่างมันมีประโยชน์นะ
ถ้าเราเลือกเอามาใช้มาลองประดิษฐ์ดูมาดัดแปลงดู

บางบ้านตากข้างนอกเมื่อไหร่ก็ไม่แห้งสักที
อะตากในบ้านมาหน่อยละกัน
ทำแบบนี้ คุณ ชิสา กลับบ้านไปเอ้า สามีจ๊ะพัดลมไป ไหนจ๊ะ นี่เอาไปทำที่ตากผ้าเรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้อง รีบกลับไปดูซะละเออ จ้ะ จ้ะ เออเฮ้ยแต่ดีไม่ดีนะคุณเอาไปทำเป็นโมบาย เป็นที่แขวนของอะไรก็ได้นะ ใช่
ถ้าเห็นแบบนี้เอาไปต่อยอดไอเดียได้
ย้ำนะครับพัดลมที่พังแล้วหรือไม่ได้ใช้นะครับ

บ้านดิฉันก็มีปัญหาว่าฝนตกแล้วไม่รู้จะเอาผ้าไปไว้ไหน
เอามาเข้าบ้านไงเอามาตากไว้เก้าอี้บ้างอะไรบ้าง
มันก็เหม็นอับอะที คุณลองดูคุณลองดูวิธีนี้